คุณผู้ชมมาดูที่เรื่องของอภิมหาการต้มตุ๋นที่บอกว่าอภิมหาคือคนโดนต้มตุ๋นเขาโดนไปกว่าสองร้อยสามสิบสองล้านบาท
มันเยอะมากอะ มันเยอะมากเขามีการจัดฉากละครเรื่องใหญ่เรื่องโตว่าเป็นทายาทของอภิมหาเศรษฐี
ไหนขอดูหน่อยเออเตรียมที่จะรับมรดกเป็นทายาทของมหาเศรษฐี
รอรับมรดกพันล้านบาทมีตัวละครสี่คน หลอกจนเหยื่อเขาหลงเชื่อตายใจ
เงินไปให้ห้าร้อยเก้าสิบเจ็ดครั้งรวมกว่าสองร้อยสามสิบสองล้านบาท
โอนเงินให้ห้าร้อยเดี๋ยวเล่าให้ฟังแบบนี้เหตุการณ์นี้เนี่ยต้องบอกว่าตำรวจเขาตามไปจับกลุ่มได้แล้วนะฮะ
ตำรวจกองปราบแถลงเรื่องนี้หลังไปจับกลุ่มขบวนการสิบแปดมงกุฎได้ยกแก๊งก็มีสี่คน
นางสาวสุพิษนิมิตนิวัฒน์อายุหกสิบเอ็ดปีนางสาวผานิตานาฏภัยมรินอายุห้าสิบสองปี
นายชัยชนะจันทราอายุ สี่สิบห้า ปี และนางสาวมาริสาสมบ้านกรวยอายุ สี่สิบสอง ปี
สี่คนนี้โดนจับในข้อหารร่วมกันช่อโกงโดยแสดงตนเป็นบุคคลอื่น
ต้มตุ๋นในครั้งนี้ถูกสร้างขึ้นมามีตัวละครสี่ตัวครับ
ตบตาผู้เสียหายผู้เสียหายเป็นผู้หญิงอายุห้าสิบเก้าปี
เขาเพิ่งจะได้เงินจากการขายที่ย่านนทบุรีในการก่อสร้างของรถไฟฟ้าสายสีม่วง
ขายที่ตรงนั้นยังไงก็ได้เยอะ แล้วสี่คนนี้รู้ว่าอ้าว
ผู้หญิงคนนี้ได้เงินมาหลายร้อยล้านนี่ มีเงินนี่ มีเงินนี่
ละครฉากแรกเริ่มขึ้นปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ก็ส่งคนไปตีสนิท
เหยื่อแนะนำให้รู้จักกับนางสาวสุพิษอายุหกสิบเอ็ดปี
อันนี้คือผู้ต้องหาคนที่หนึ่งแล้วก็มีการใช้การพูดคุยแนวจิตวิทยา
โน้มน้าวเหยื่อให้เชื่อใจ
บอกว่าเนี่ยนะได้รับเงินก้อน
คือเหยื่อเพิ่งได้เงินก้อนใหญ่มาจากการเวียนคืนที่ดิน

แล้วให้เชื่อว่าผู้ต้องหาคนที่สองคือนางสาวผานิตาเนี่ย
เป็นทายาทคนเดียวของแพทย์หญิงซึ่งเป็นมหาเศรษฐีคนหนึ่ง
หญิงคนนี้อาสาไปทำงานในพื้นที่ภาคใต้แล้วถูกระเบิดจนเสียชีวิต
แล้วจะได้เงินค่าชดเชย
อันนี้ผู้ต้องหาหนึ่งกับสองเขาร่วมมือกันแล้วนะครับ ค่ะ
โดยนางสาวผานิตาผู้ต้องหาคนที่สองเขาบอกว่า
เขามีสิทธิ์รับมรดกและเงินชดเชยจากทหารเป็นเงินกว่า หนึ่งพัน ล้านบาท
แต่ว่าต้องใช้เงินกว่า สองร้อย ล้านบาทในการเป็นค่าใช้จ่ายเพื่อรับมรดก หนึ่งพัน ล้านบาทออกมา
ผู้เสียหายก็เริ่มหลงเชื่อมันมีตัวละครแล้วสองตัว
ให้เงินก้อนแรกไปห้าแสนแล้วโอนให้อีกห้าแสนสองในอีกสี่วันถัดไปโดยแก๊งนี้ออกเช็คให้เป็นหลักประกันว่าอะเนี่ยคือหลักประกันนะครับ อืม
ละครฉากต่อไปมีผู้ต้องหาคนที่สามคือนายชัยชนะอายุ สี่สิบห้า ปี มารับบทเป็นนายทหารยศพันโท แล้วก็นางสาวมาริสาอายุ สี่สิบสอง ปี เป็นผู้ต้องหาคนที่สี่รับบทเป็นทหารยศร้อยเอก ทั้งคู่บอกว่าเนี่ยนะเราเนี่ยเป็นโอ้โห คนที่ดูแลเรื่องของมรดกและเงินชดเชยกับทางทหาร และรู้จักกับคนใหญ่คนโตพูดไปพูดมาน่าเชื่อถือ ตัวละครมีสี่ตัวครบแล้ว
แล้วก็สัญญาว่าผู้เสียหายจะได้เงินคืนทั้งหมด ร่วมกับส่วนแบ่งมรดกอีก สามร้อย ล้านบาท สุดท้ายผู้เสียหายหลงเชื่อทั้ง สี่ คนนี้ เพราะเล่นละครสอดคล้องกัน แล้วโอนเงินให้แก๊งนี้ไป ห้าร้อยเก้าสิบเจ็ด ครั้งเป็นเงินกว่า สองร้อยสามสิบสอง ล้านบาทคุณผู้ชมนะฮะนานวันเข้าตั้งแต่ปี ห้าสิบเจ็ด จนถึงปัจจุบันไม่มีการโอนเงินให้แม้แต่บาทเดียว ไม่มีวี่แววว่าจะได้รับมรดกพันล้านตรงนั้น เหยื่อก็เลยตรวจสอบข้อมูลทั้งหมดพบ
นี่มันคือมหากาพย์ของการต้มตุ๋นแล้วต้มเข้ามาสามปี ได้เงินไปสองร้อยกว่าล้านก็เลยเอาข้อมูลทั้งหมดนั้นไปแจ้งตำรวจกองปราบ แจ้งไม่กี่วันตำรวจทำงานเร็วครับตามจับกุมได้ยกแก๊งเลย และแก๊งนี้ก็สารภาพว่าเขาเล่นละครฉากใหญ่เพื่อหลอกเหยื่อจริงแล้วเงินที่ได้มาสองร้อยสามสิบสองล้านนั้นแบ่งให้ทุกคนเท่าๆกัน กินหรู

ไม่มีใครจะมาให้ฟรีหรอกเนอะ